ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะตำรวจบอกต้องไล่ล่าตัว
มันเหิมเกลิมกันเกินไปหรือเปล่ายกพวกมาเป็นสิบ
อาวุธมาพร้อมไปที่กลางตลาดหน้าร้านขายผลไม้
เขามีผลไม้วางอยู่เต็มไปทุบทำลายของของเขา
ไม่พอมีการปาระเบิดแต่มีคนบอกว่ามีปืนด้วยนะ
อันนี้เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบว่าตกลงใช่หรือเปล่าแหละงานนี้มีคนเจ็บ

มาวิ่งวิ่งวิ่งไปแล้ว มาเลย
ดูสิคะไม่ได้มีการถ่ายหนังอะไรเลยนะคุณผู้ชม
อย่าเข้าใจผิดนี่คือการมาก่อเหตุล้วน
ครับ แล้วไม่รู้ว่าทำไปทำไม ร้านเละเลยนะ
เนี่ยเละหมดเลยและยังขโมยของของเขาไปด้วยวัยรุ่นตะโกนด่าท้าทายกัน
ชาวบ้านบอกมีเสียงปืนดัง
กันสองประมาณสองสามนัดและตามมาด้วยเสียงระเบิดสองครั้ง
วัยรุ่นมากันเป็นสิบวิ่งกรูเข้ามาตรงหน้าร้านขายผลไม้
แล้วก่อเหตุเอาไม้ฟาดผลไม้ตบตบตบแบบไม่ยั้งหยิบผลไม้ติดมือวิ่งหนีไปอีกต่างหาก
เกิดเหตุแบบนี้กล้องวงจรปิดจับไว้ได้หมดเลยค่ะตำรวจสภเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีเข้าไปตรวจสอบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่แผงผลไม้ของเจนุสอยู่ด้านหลังตลาดโพธิสารค่ะ
ที่ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงข้าวของเสียหายนะคะ
แตกกระจายหมดโอ้ของเละเทะแล้วเข้าไปในตลาด
ปรากฏมีคนเจ็บอย่างที่ขวัญบอกเขาหัวแตกนะคะ
เป็นเยาวชนเท่านั้นเองเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีค่ะ
เขาเป็นลูกจ้างของแผงผลไม้ตรงนี้ค่ะ กู้ภัยก็รีบปฐมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุงค่ะ
ที่เกิดเหตุยังมีชิ้นส่วนของระเบิดปิงปองอยู่ด้วยก็เลยต้องมีการเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
ไปสอบสวนค่ะนางสาววารุณีนางงามอายุยี่สิบเก้าปีเจ้าของแผงผลไม้
พี่วารุณีบอกว่ากลุ่มลูกน้องที่ขายผลไม้น่ะเอาจริงๆคือรู้มาว่าเคยไปมีเรื่อง
กับวัยรุ่นคู่อริมากลุ่มนึงแต่ไม่ได้เพิ่งมามีเรื่องวันนั้นนะ
ไปมีเรื่องเมื่อวันไหลพัทยาเกิดเหตุเนี่ยคือวัยรุ่นวันนั้นมากันเต็ม
มีคนถือปืนมาด้วยพี่เขาบอกแบบนี้นะเข้ามาในตลาด
ตอนที่เข้ามายังมีจังหวะที่เอาอาวุธปืนยกขึ้นมาสายไปซ้ายทีสายไปขวาที
แล้ววิ่งเข้ามาเอาอาวุธปืนไปข่มขู่พ่อค้าแม่ค้าแล้วตะโกนด่าพ่อค้าแม่ค้าว่าอย่ามายุ่ง
ส่วนคนเจ็บเป็นเด็กที่ร้านวิ่งหนีเอาตัวรอดแต่ถูกรุมกระทืบและถูกเอาหินทุบหัวจนแตกค่ะ
คนเจ็บบอกว่าใช่ก่อนเกิดเหตุสองกลุ่มผมอยู่กลุ่มนึง
เคยไปนัดเคลียร์ใจกับกลุ่มคู่อริฝั่งนี้มาแล้วหนึ่งรอบแต่พอไปเคลียร์มามันตกลงกันไม่ได้
ต่อมากลุ่มนี้ก็เลยยกพวกหลายสิบคนมาไล่รุมทำร้ายถึงที่นี่ค่ะ
วิวาทกันครับ ทะเลาะกันตั้งแต่ตอนแรกแล้วแล้วมันตอนแรกเขาบอกว่าจบแล้ว
ทีนี้ เขามาอีกรอบ แล้วเขาก็พาพวกเขามา
แล้วเขาเจ็บเลือดอาบอยู่แบบนั้นนะคะคือคุณจะไปมีเรื่องอะไรกันมายังไง
แต่มันมันไม่ควรจบด้วยความรุนแรง ผู้สื่อข่าวของเราเลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบตรงนี้อีกครั้ง
เขาบอกเลยกลัวมากตอนนี้เป็นใครจะไม่กลัวคุณคิง
เจอแบบนี้คุณมากันเป็นสิบอาวุธคุณครบมือเลย
เขามาเปิดขายของแบบนี้ของเขาเสียหายนะคะ
กลัวค่ะแล้วกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่ใช่มาครั้งแรกค่ะ
คือแม่ค้าพ่อค้าบอกว่าเคยมาแบบนี้แล้วถึงสามครั้ง
แต่ครั้งนี้ถือว่าหนักที่สุดนะคะ
แน่นอนว่าคุณทำแบบนี้คุณก็ต้องรับโทษตามกฎหมาย
ตำรวจสภเมืองพัทยาชนบุรีใช้เวลาไม่นาน
สามารถแกะรอยจากกล้องวงจรปิดรวบตัวได้บางส่วน
ไปรวบตัวนะคะนายชามีแสนพวงอายุสิบเก้าปี
และยังมีเยาวชนชายอีกคนนึงอายุสิบเจ็ดปี
คนนี้มีสัญชาติรัสเซียด้วย
ถูกรวบมาได้หลังจากไปร่วมกับหัวโจกหัวโจก
มีชื่อว่านายวิชิตดีจ๊ะอายุ ยี่สิบสอง ปี
นี่แหละค่ะเป็นกลุ่มที่ยกพวกกันไปเป็นสิบคน
ก่อเหตุบุกยิงปลาระเบิดปิงปอง
แล้วปรากฏว่าคุณผู้ชมคะ
คือเหตุการณ์เรารู้อยู่แล้วว่ามีคนเจ็บ
คือผู้ก่อเหตุทั้งสองคนทั้งสองคนที่จับมา
เขายืนยันแบบนี้ว่าเอ้าเอ๊ะทำไมมันดูตรงข้ามกับกล้อง
เขาไม่ได้ใช้อาวุธตามที่ถูกกล่าวหา
ยอมรับมีมีไม้มีระเบิดปิงปอง
อาวุธอาวุธปืนเขาไม่ยอมรับ
มขัดแย้งมาจากที่ทั้งสองฝ่ายทะเลาะกันช่วงสงกราน
บานปลายก็เลยนำมาซึ่งการท้าทาย

ไม่ว่าจะพูดอย่างไรก็ตามหลักฐานมันมีครบชัดเจนนะคะ
ตอนนี้ตำรวจควบคุมนะคะผู้ก่อเหตุทั้งสองคน

แจ้งข้อหาเรื่องของการร่วมกันทำร้ายร่างกาย
มีลงประวัติเอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว